ดูความเคลื่อนไหวของแกนนำผู้ชุมนุมคณะรัศดรหก
ที่ถูกควบคุมตัวนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวนาย
ถูกควบคุมตัวไปเมื่อวานนี้หลังไปชุมนุมแถวรามคำแหง ค่ะ
ตามหมายจับของศาลกรณีไปเคลื่อนไหวชุมนุมที่แยกประทุมวันเมื่อวันก่อนนะครับ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นภาพเมื่อคืนนะฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปนะครับพร้อมกับพวกห้าคน
แล้วนำตัวไปคุมขังที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนนี้

ที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
มีนักการเมืองพักฝ่ายค้านนะครับ
อย่างนายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล

แล้วก็พยายามติดต่อเรื่องการขอประกันตัวด้วยนะครับสำหรับทั้งหกคนนะฮะ
นายรังสิมันโรมบอกว่าได้ปรึกษาแนวทางการขอประกันตัวผู้ชุมนุมทั้งหกคนกับเจ้าหน้าที่
แต่ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถให้ประกันตัวได้ในชั้นนี้หรือไม่
เนื่องจากวันนี้วันอาทิตย์สารท่านปิดทำการ
ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำตัวผู้ชุมนุมส่งฟ้องศาลได้เดี๋ยวก็ต้องหารือกันต่อนะครับ
แล้วก็ยังมีสอสอจากภักดิ์เพื่อไทยนะครับนายประเสริฐ
จันทรรวงทองนี่เป็นเลขาธิการพักนายสมคิดเชื้อคง
นางสาวอรุณีกาศยานนท์โคศกพัก มีนายการุณโหสกุลสสพักเพื่อไทยด้วยนะครับ
ที่มานะฮะ บอกว่าต้องการมาใช้สิทธิสอสอ
การขอเข้าพบแล้วก็ทำเรื่องประกันตัว
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าไปในพื้นที่ตชดภาคหนึ่ง
บอกว่าเป็นตัวแทนของพักมาหารือกับเจ้าหน้าที่ขอยื่นประกันตัวผู้ชุมนุมทั้งหกคน
ที่ถูกจับเมื่อวานนี้ โดยเตรียมหลักทรัพย์และทนายความในการหารือกับเจ้าหน้าที่
หากเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตประกันตัว ก็จะขอเจรจาโดยใช้สิทธิ์ความเป็นสสในการขอประกันตัว
ซึ่งพรรคเพื่อไทยบอกว่าส่วนตัวของเลขาธิการพรรคนะฮะบอกว่าไม่เห็นด้วยที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุม
เพราะผู้มาชุมนุมส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นนักศึกษาเป็นเยาวชนการชุมนุมครั้งนี้ไม่เข้าข่ายที่จะก่อให้เกิดความรุนแรง
และการชุมนุมก็เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ที่มีกรอบเวลาในการเลิกชุมนุมแต่ละวันอย่างชัดเจน
พร้อมฮะเราพร้อมตอนนี้สสเราเนี่ยได้เตรียมหลักฐาน ไว้แบบสามารถประกันได้ทันทีนะครับก็
นอกจากจะสอบถามเรื่องนั้นแล้วก็ ดูว่า จะประกันได้ขึ้นอยู่กับหน้าศาลด้วยนะครับ

จริงๆเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของ สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญผมใช้คำนี้
ที่เขาน่าเขาต้องได้รับการประกันตัวนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาหลายท่านก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะครับ
วันนี้เราได้ระดมสสนะครับ ทั้งพรรคเลย
ได้ไปเตรียมหนังสือรับรองแล้วก็กรณีมีความจำเป็น
เราพร้อมที่จะไปช่วยเหลือทันที
จริงนักศึกษาและพี่น้องประชาชนที่ที่ชุมนุมเนี่ย
เขามีเวลาไปเวลามาชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้ใครเลย
นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือรัฐบาลทำเนี่ยมันมันเกินกว่าเหตุนะครับเกินกว่าเหตุ
ก็คงต้องไปรอยื่นประกันตัวในชั้นศาลวันพรุ่งนี้
ถ้าเจ้าหน้าที่นำไปฝากขังนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชุมนุมหกคนที่ถูกควบคุมตัวเมื่อวานนี้นะครับ
มีนายกรกฎแสงเย็นพันธ์นายวสันกลั่นถาวรนายสุรพบพุ่มพึ่งพุทธ
นายนวัดเลี้ยงวัฒนานายพนุพงศ์จาดนอกและนายนัชนนพยักพันธ์นะครับ
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดห้ามมีให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกัน
หรือการกระทำอันเป็นการยุโยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ตามมาตราเก้า ประกอบมาตราสิบเอ็ดแห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าสี่แปดนะฮะ
วันนี้ก็มีมามอบตัวเพิ่มหนึ่งคนคือคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับ